คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นรวยกันบ้างดีกว่า ค่ะ
คุณชนะมาพูดอะไรอยู่อยากจะทำให้เรานั้นรวย

เฮ้ยก็สองไม้สองมือตั้งใจทำมาหากิน
แล้วใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ผมแนะนำเลี้ยงหนู
เฮ้ยคุณมีคำแนะนำดี
เลี้ยงหนูยังไงให้รวย ไปติดตามเลยครับ
ถ้าพูดถึงหนูนาหลายคนคงนึกถึงสัตว์ที่วิ่งอยู่ตามรองท้องนา

สมัยก่อนคงพบเจอได้ตามธรรมชาติทั่วไปค่ะ
แต่ปัจจุบันเริ่มหายากเพราะระบบนิเวศเปลี่ยนไป
จึงมีการทำฟาร์มเพาะเลี้ยงจนบางที่ก็รวยจากหนูนานี่แหละค่ะ
ตลอดข่าวของเราวันนี้จึงจะพาไปเปิดไอเดียคนจะรวยช่วยไม่ได้กับเจ้าหนูนา
แต่เส้นทางและวิธีการจะทำยังไงนั้นไปดูกันเลย
เริ่มกันที่ฟาร์มเพาะเลี้ยงหนูนาในท่อซีเมนต์
ที่นี่คือฟาร์มหนูนาท่อซีเมนค่ะ
อยู่ที่บ้านหัวนาคำพัฒนาหมู่ที่สามตำบลห้วยแคน
อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
และที่นี่เป็นของอดีตหนุ่มโรงงานที่หันมาเพาะหนูนาขายในท่อซีเมน
จนมีรายได้หลักหมื่นต่อเดือน
โอ้โห รายได้ดีขนาดนี้มีที่มาที่ไปแบบนี้ค่ะ
เจ้าของฟาร์มอย่างคุณสมเกียจสุขคำทาเล่าให้เราฟังว่า
เลี้ยงหนูนาในท่อซีเมนนั้นแค่ก่ออิดให้หนูนาอยู่ในพื้นที่จำกัด
เลี้ยงเป็นคู่ไว้ประมาณ ยี่สิบห้า วันค่ะ
หนูนาก็จะผสมพันธุ์และก็เริ่มตั้งท้อง
ซึ่งแม่พันธุ์หนึ่งตัวนะคะจะออกลูกประมาณ แปดถึงสิบ ตัว
จากนั้นอีกสี่เดือนหนูนาก็จะตัวโตเต็มที่

ก็สร้างความรวยเติมรายได้ให้เดือนละหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียว
ไปรวยต่อกับฟาร์มหนูนาในยางรถยนต์
ไอเดียสุดบันเจิดกับฟาร์มหนูนาในยางรถยนต์นี้
เป็นของหนุ่มโคราชอย่างคุณพี่บรรจงเริกกลาง
วังรางน้อยตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ที่นี่เขาใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านทำฟาร์มหนูนาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
โดยหาวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัว เช่นโอ่งน้ำเก่า หรือยางรถยนต์เก่าแบบนี้
ทำเป็นบ่อเลี้ยงเพื่อลดต้นทุน งานนี้ประหยัดได้รวยด้วยไอเดียจริงๆค่ะ
ซึ่งวิธีการนั้นคุณพี่เขาก็บอกไว้ว่าใช้ยางรถยนต์เก่า
วางเรียงกันเป็นชั้นๆให้เหมือนบ่อซีเมนต์ส่วนการให้น้ำก็ใช้น้ำระบบเติม
โดยใช้ขวดต่อกับก๊อกให้น้ำหมูที่หนูสามารถดูดกินจากด้านในได้
น้ำหมดก็เติมขวดที่อยู่ด้านนอกได้เลย ช่วยประหยัดได้แถมไม่ต้องเดินท่อน้ำทั้งฟาร์ม
เหมือนฟาร์มอื่นอื่นอีกด้วยล่ะค่ะ งานนี้นอกจากจะลดต้นทุนแล้ว
ยังทำให้หนูเติบโตอย่างแข็งแรงเพราะได้วิ่งเล่นตามล้อรถอีกหลายชั้น
เหมือนออกกำลังกายไปในตัวด้วยละจ้า
อีกหนึ่งไอเดียรวยด้วยหนูนากับนี่เลยหนูนาอบโอ่งออนไลน์
ฟาร์มกันแล้วก็ต้องต่อยอดการขายหนูนาด้วยการแปรรูปเป็นอาหารกับหนูนาอบโอ่ง
ซึ่งปัจจุบันนี้การวางขายตามหน้าร้านในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
บอกเลยว่าอาจจะขายออกยากคนซื้อน้อย
โดยเฉพาะสองสามีภรรยาชาวเพชรบูรณ์ที่ขายอยู่ริมทาง
แต่ดันมาเจอพิษโควิดลูกค้าไม่ค่อยลงรถมาซื้อนี่แหละค่ะ
ทำให้รายได้หดหายเขาจึงปิ๊งไอเดียขายหนูนาอบโอ่งในออนไลน์กับแอปพลิเคชันดังซะเลย
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะกลายเป็นเจ้าแรกในออนไลน์ที่มีหนูนาอบโอ่งขายแบบนี้
ทำให้สองสามีภรรยาคู่นี้ประสบความสำเร็จและก็มีรายได้เป็นก่อเป็นกรรม
เรียกว่ารวยรวยรวยกันเลยทีเดียว
งานนี้เขายังบอกไว้อีกนะคะว่าหนูนาอบอกของเขานั้นเลี้ยงเองจากสวนหลังบ้าน
ทำให้เนื้อนั้นนุ่มหอมหวานหนังกรอบแถมนำมาหมักสมุนไพรให้รสแซ่บ
จนเป็นที่ติดใจของลูกค้านี่แหละค่ะ
ไอเดียเด็ดรสชาติโดนแบบนี้เป็นเครื่องการันตีจริงเลยว่างานนี้หนูนาพารวย
หนูนาพารวยต้องดูคุณพี่เขาไว้เป็นตัวอย่างในการทำมาหากิน
เพราะว่าถ้าฟังคำแนะนำจากคุณชนะจน
ไม่ต้องเชื่อคุณชนะให้ดูคุณพี่เขา
อย่างเดียวไม่พอนะ งานเข้าอีก ทำไมอะ โอ้ยน่าสงสารคืองานการอาชีพ
งานเข้าโดนจับได้ โอ้ยจับหนู
โดนจับว่าลุงว่าเลี้ยงหนู
พอใจยัง พอไปต่อค่ะ